เหตุการณ์ที่ทางแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอหัวหมาก
ตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกล่อลวงไปข่มขืนที่อาคารร้างแห่งหนึ่ง
แล้วก็คนที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะชื่อว่าบังนัดอายุประมาณสี่สิบปี
แล้วตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบจุดที่แม่บอกว่าเป็นจุดเกิดเหตุแล้วมันก็มีหลักฐานหลายอย่างมาก
มีร่องรอยมีหมอนสื่อบางสำนักบอกด้วยว่ามีคราบอสุจิอะไรแบบนี้ค่ะ
บอกว่ามันมีหลักฐานค่อนข้างเยอะจนทำให้ตอนนี้ตำรวจสนหัวหมากบอกว่าเตรียมออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปค่ะเป็นเหมือนสถานบันเทิงร้างอะนะคะอยู่ในซอยรามคำแหงแปดสิบเอ็ดทับสี่ก็ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะว่าแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองพาลูกสาวไปแจ้งความที่สอนอหัวหมากบอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกผู้ชายที่ชื่อว่าบังนัดอายุประมาณสี่สิบ
วิทยาศาสตร์ เราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ เราส่งคุณพลอยสจีฤทธิสินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเห
ตรงนี้เป็นสถานบันเทิงร้างมีสองชั้นนะคะ ก็มีระยะห่างจากหน้าปากซอยแปด
ทับสี่ ห้าร้อยเมตรได้ครับรอบรอบตึกมีสังกษีปิดไว้
มีแค่ช่องทางเล็กด้านข้างเพื่อที่จะเดินเข้าไปข้างใน
อะค่ะ พอเข้าไปก็เป็นแบบเนี้ย โอ้โหมันมันรกร้างมากนะคะ
ต้นไม้เต็มเลยมีกองเศษขยะมีสิ่งปฏิกูลเครื่องครัวเก่าแล้วก็มี
หมอนที่นอนในลักษณะกั้นห้องเอาไว้คืออยู่ได้
แล้วก็มีเสื้อผ้าเก่าจำนวนนึงด้วย
คาดว่าน่าจะมีคนอยู่อืมน่าจะมีคนแอบมาอยู่ที่เนี่ย
แต่ไม่เจอคนนะก็เจอหลักฐานเหล่านี้ค่ะ
ข้อมูลจากแม่เด็กผู้เสียหายนะคะก็บอกว่า
คนร้ายพาเด็กผู้หญิงอายุสิบสองคนนี้ค่ะ
ขึ้นไปกระทำชำราวที่ชั้นสอง
พอทีมข่าวของเราไปชั้นสองตามข้อมูลที่คุณแม่บอกอะนะ
ด้านบนเป็นห้องแยกเป็นสัตว์เป็นส่วนนะคะแต่ก็เก่านะรกร้างใกล้พังอะค่ะ
พอเดินไปสุดทางมันจะมีห้องหนึ่งอยู่ริมด้านขวา
คาดว่าห้องนี้แหละคุณผู้ชมเป็นห้องที่คนร้ายพาเด็กผู้หญิงผู้เสียหายมาข่มขืน
โอ้มีโซฟงโซฟา เพราะมันสามารถอยู่ได้ไงมันมีหมอนมีโซฟามีอะไรแบบเนี้ย
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางพิละมัยฉิมวิเศษเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
เขาอยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะก็เล่าให้ฟังว่าเพิ่งรู้เรื่องเมื่อเช้านี้เอง
ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อคืนก็ไม่มีความผิดปกติอะไร
ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือตึกร้างแห่งเนี้ยก็จะมีกลุ่มคนไปอยู่นะ
เขาบอกว่าก็สลับไม่ซ้ำหน้าค่ะบางทีก็ไปดื่มเหล้ากันไปเสพยาเสพติดกัน
ทะเลาะไปเมาทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นน่ะชาวบ้านบอกว่าตรงนั้นน่ะนะน่ากลัวมาก
คนแถวนั้นเขารู้กันเลยว่าโอ๊ยมันแบบคนไปเมาไปทะเลาะกันบ่อยอะค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นมันเป็นบ้านร้างใช่ไหมแล้วมันมีคนเข้าคนออก
แล้วเราไม่รู้เราไม่เห็นหน้าชัดนะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครไง
เพราะว่ามันเข้าออกกันหลายคนเยอะอยู่
แต่เด็กที่โดนพี่ก็ไม่รู้เด็กคนไหนเพราะว่าพี่ยังไม่เห็นเด็กไง
เพิ่งรู้ตอนเช้าเนี่ยพร้อมที่นักข่าวกับตำรวจมานี่แหละ
อืมค่ะแล้วพี่แบบได้ยินข่าวนี้รู้สึกกลัวไหมคะที่เราอยู่แถวๆนี้ค่ะ
มันก็กลัวมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่ามันข้างในมันจะมีพวกขี้ยาเยอะไง
แล้วมันก็จะกินเหล้ากันแล้วมันก็บางครั้งมันก็ออกมาตีกันอยู่กลางถนน
เดี๋ยวมันก็เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยตอนก่อนพี่จะมีหลานอยู่ที่นี่คนนึงไง
แล้วพอมันพี่รู้สึกว่ามันน่ากลัวไงขี้เกียจไม่มีเวลาไปรับไปส่ง
ก็เลยส่งเขากลับไปอยู่ที่บ้าน
ถ้าสมมติเป็นเด็กผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้เดินคนเดียวนี่ถือว่าเปลี่ยวไหมคะ มันก็มัน

ถ้ามันไม่มีคนเดินบางทีพี่ออกไปตลาดตีสี่พี่ยังกลัวเลยบางที
เพราะตีสี่มันมันเงียบไง
แต่ถ้าช่วงที่ยังไม่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็ยังมีคนเดินอยู่
แล้วตึกร้างอาคารร้างแถวบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากใช่ไหม
แล้วมันก็เป็นแหล่งมั่วสุมไงมาก่อเหตุร้ายกัน
ต้องทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะเราจะเจออาคารเก่าแบบเนี้ย
ไม่เสร็จก็มีหรือว่าเก่าแล้วไม่มีคนอยู่ปล่อยไว้
เนี่ยฮะมันก็มีใครไม่รู้เข้าไปอยู่ไปซ่องสุมกันไปมั่วสุมกัน
แล้วเจ้าของเจ้าของเขาก็ไม่รับผิดชอบใช่ไหมพอไม่ใช้แล้วก็ปล่อยทิ้งหนีไปเลยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่ตึกร้างเจ็ดชั้นอยู่ท้ายซอยรามคำแหงนะครับ
ถัดจากตึกที่เป็นจุดเกิดเหตุไม่ไกลนัก
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่คาดว่าบางนัดผู้ต้องหาอาศัยอยู่
โดยห้องของบางนัดอยู่บนชั้นห้านะฮะมีที่นอนมีหมอนนะก็สภาพเก่าแหละ
วางเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่สามารถมองเห็นมาได้จากภายนอกด้วยนะ
รอบพื้นที่ก็มีเทียนมียากันยุงมีเสื้อผ้ามีอุปกรณ์เสพยาเสพติดนะครับ
มีชุดชั้นในนะวางเกลื่อนกลาดแล้วตึกนี้นะครับ
พบว่ามีผู้อาศัยอยู่เกือบสองร้อยคนโอ้โห ตึกร้างเจ็ดชั้น
นี่ฮะ คือผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารนี้เนี่ยยืนยันตรงกันว่าคนร้ายก็คือบางนัดนะฮะ
มักขึ้นมามั่วสุมเสพยาเสพติดที่ห้องพักบนชั้นห้าตรงนี้เป็นประจำ
เมื่อคืนที่เกิดเหตุไม่เจอความผิดปกติอะไร
ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไร
กระทั่งเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาเห็นคนร้ายออกจากอาคารนี้ไป

ขณะที่เพื่อนของบังนัดคนร้ายให้ข้อมูลว่า

แต่ยอมรับว่าช่วงหัวค่ำบางนัดโทรมาหาจริง

แต่ระหว่างนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่
แม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยโทรมาสอบถามเหมือนกัน

ยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย
แม่เขาหลานอะเขาบอกผมไปไม่ได้ อันนี้อันนี้อันนี้ใครเป็นคนใครใครเป็นคนมาบอกคุยคุยกับพี่ว่าหลานชอบ

ตัวบางนัดนี่แหละ เขาว่าไงบ้างฮะ เขาว่าชวนผมไปเที่ยว

เขา แต่ว่าที่นี่ไม่

ผมก็ไม่รู้ตอนแรกว่าเขาชวนผมไป

แวะมาหา แล้วแล้วแล้วบางนัดเล่าอะไรพี่ฟังไหม

อืมทีนี้ค่ะข้อมูลล่า
สุดจากทางผู้กำกับสนหัวหมาก
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์ให้

สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนเร่งติดตามตัวคน
ร้ายแล้วนะคะคนร้ายเนี่ยรู้จักกับพ่อแม่
เป็นอย่างดีค่ะครับเพราะว่าบางนัดเนี่ยเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่เคยทำหน้าที่ไปรับส่งเด็กผู้หญิงผู้เสียหายอายุสิบสองคนนี้
ที่โรงเรียนเป็นประจำ คือก่อนหน้านี้แม่เด็กไว้ใจ โอ้โห
ก็ให้ไปรับไปส่งไปรับไปส่งแล้วก็อยู่ดีบางนัดเนี่ยก็หายไปนะ
หายไปเป็นเดือน แล้วก็กลับมาที่บ้านของเด็ก แล้ววันที่เกิดเหตุอะ
น้องเขาอยู่บ้านคนเดียว พ่อแม่ไม่อยู่อะค่ะ อืม
แล้วบางนัดด้วยความคุ้นเคยไงเคยไปรับไปส่งที่โรงเรียน
ก็เลยพูดจาหวานล้อมเด็กอะค่ะชวนไปข้างนอก
พอชวนเสร็จก็มาก่อเหตุเนี้ยแม่กลับมาอ้าวไม่เจอลูกสาว
ออกตามหาจนเจอว่าลูกสาวไปเดินอยู่ใกล้บ้าน
แล้วแม่ก็เลยถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
สุดท้ายลูกก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าถูกบังนัดข่มขืน
แม่ก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความเนี่ยแหละค่ะล่าสุดตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างขออำนาจศาลออกหมายจับนะคะ
แล้วก็จะตามตัวมาดำเนินคดีคาดว่าเร็วนี้น่าจะได้ตัวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้รู้ชื่อรู้นามสกุลแล้วว่าเป็นใครอะไรยังไง
แล้วคาดว่าตอนนี้หลบหนีอยู่ในพื้นที่บึงกลุ่มนะคะถ้าใครเห็นเนี่ยคนหน้าตาแบบเนี้ย
เนี่ย ทีแรกมีข่าวว่าคนร้ายเนี่ยสองคน ตกลงคนเดียว
คือนายคนนี้นะฮะเพราะว่าเพื่อนคนนั้นเขาปฏิเสธ ปฏิเสธใช่
แต่มันก็ทำให้เรารู้อีกอย่างหนึ่งว่าโอ้โหตึกร้างอาคารร้างเนี่ย
โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย มันน่ากลัวมากนะคะ
คือคนก็เข้าไปอยู่กันใช่ไหมสอง ร้อยกว่าคนอย่างเงี้ยโอ้โห
แล้วก็พร้อมที่จะออกไปก่อเหตุอะไรก็ไม่รู้
ก็ไปมั่วสุมไปอะไรกันอยู่ในนั้น เสร็จแล้วก็มากบดานอยู่ตรงนี้นะครับ นะคะ